เกิดขึ้นแถววัดเบนค่ะที่เขตดุสิตกรุงเทพนี่แหละ
เป็นเหตุการณ์ที่มีรถเครนเขาจอดปฏิบัติหน้าที่อยู่
เพราะว่าเขาจะต้องวางท่อที่มันร้อยสายไฟใต้ดินเนี่ยนะ
แล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์ขี่มา
ไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือยังไงพุ่งชนเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายคนขี่เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อตอนกลางดึกที่ผ่านมาเลยตีสองนะคะ
พันตำรวจตรีรามน้อยสร้อยอ๋องสารวัตรสอบสวนที่สนดุสิตเนี่ยได้รับแจ้ง
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถเครน
แล้วอุบัติเหตุครั้งนี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่บนถนนศรีอยุธยา

พร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี

จุดที่เกิดเหตุมันเป็นถนนสี่เลน

ทีนี้เขาก็มีการปิดการจราจรช่วงถนนตรงนี้
เพราะว่าผู้รับเหมาคนงานก่อสร้าง
เขาทำงานกันกลางคืนคุณนัทธนันวางไอ้ท่อ
วางท่อร้อยสายไฟใต้ดินเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดฝาครอบท่อนะ

แล้วที่มันเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
มาพุ่งชนคือสภาพหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะยับเยินเลยไปเสยกับท้ายรถเครน
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนายอดีศรเอี่ยมศิลาอายุสามสิบปี

คือมีบาดแผลที่ใบหน้ากระโหลกศีรษะยุบ

หมวกกันน็อกเนี่ยสภาพแบบแตกร้าวจากแรงกระแทกก็ตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ผู้รับเหมาก็บอกว่าตอนนั้นกำลังปฏิบัติงาน
ร้อยสายไฟใต้ดินอยู่ช่วงถนนศรีอยุธยา
ฝั่งขาเข้าจะมุ่งหน้าแยกสวนี

แต่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะที่ขี่มาเขาขี่ย้อนสอน
ขี่มาเร็วด้วยไม่ได้ชะลอเลย
ฝ่าเข้ามาพุ่งเสยชนท้ายรถเครน
ทำให้คนขี่เองกระเด็นแล้วก็ศีรษะไปฟาด
คือแรงฟาดแรงอัดแรงกระแทกมันแรง
ก็เลยทำให้คนขี่เสียชีวิตนะคะ
ส่วนพี่ชายแล้วก็เพื่อนของผู้ตายพอรู้ข่าวนะ
มาถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ผู้ตายนายอดีศรมีอาชีพเป็นรายเดอร์

ก่อนเกิดเหตุก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแถวรองเมืองที่ปฐุมวัน
คาดว่าตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน

มาถึงแยกตรงนี้ค่ะแยกสวนี
คงจะขี่รถเข้าถนนผิดช่องทางแหละ
ย้อนสอนมาแล้วก็มาชนท้ายรถเครน
จนกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อตีสองที่ผ่านมานะคะ